กลับมาในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะ ต้อนรับน้องเฟื่องค่ะ
สวัสดีพี่มิ วพี่ด้วย นะคะ สวัสดี ค่ะสวยงาม มาก
นั่งตรงนี้ได้ไหว้ใกล้ๆนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
วันนี้วันหยุดเราไม่หยุดนะคะ แล้วก็เรื่องราวในโลกโซเชียลก็ไม่หยุดที่จะร้อนระอุเช่นเดียวกันนะคะ
เริ่มจากเรื่องแรกช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวหลายคนก็อาจจะไปเที่ยวกัน

ไปเชียงรายสถานที่ที่ต้องไปก็มีบ้านขาวบ้านดำมีดอยแม่สลองต่างๆ
แต่มีข่าวลือออกมาบอกว่าบ้านดำเนี่ยของอาอาจารย์ชวันดัชนีศิลปินแห่งชาติเนี่ยนะคะ
บอกว่านักท่องเที่ยวจีนไป ลื้อทำลายไปจับของต่างๆจนต้องปิดปรับปรุงนะคะ
เรื่องนี้ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบมาให้แล้วเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
หลังจากที่มีกระแสทางโซเชียลมีเดียนะคะ
เมื่อช่วงเดือนเมษายนปีที่ผ่านมาบอกว่า
พิพิธภัณฑ์บ้านดำจังหวัดเชียงรายของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีศิลปินแห่งชาติ
ต้องปิดปรับปรุงเพราะว่านักท่องเที่ยวชอบรูปคลำ
จับต้องข้าวของภายในจนเสียหาย
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนที่ไม่ค่อยปฏิบัติตามกฎสักเท่าไหร่นะคะ
แถมของบางส่วนยังถูกขโมยอีกด้วย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์นะคะก็ตรวจสอบที่มาของกระแสข่าวนี้นะคะ
พบว่าไม่เป็นความจริงนะคะ
ทุกวันเนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมบ้านดำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งก็เป็นกรุ๊ปทัวร์แล้วก็มาโดยรถยนต์ส่วนตัวก็มีเช่นเดียวกัน
ซึ่งแต่ละจุดก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะคะ
ขณะที่นายนพดลเขื่อนเพชรนะคะผู้จัดการบ้านดำก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่าจากกรณีนี้อาจจะมีบุคคลส่วนหนึ่งที่ไม่เข้าใจในการสื่อสาร
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางบ้านดำก็ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างไม่มีวันหยุด
แล้วก็ไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยนะคะ
แต่ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาอาจจะเกิดความเสียหายบ้าง
เพราะไม้เกิดการซุดโทรมตามการเวลา
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะกั้นบริเวณที่ต้องซ่อมแซมเท่านั้นนะคะ
เฟื่องเองก็ไปมาเหมือนกันนะช่วงประมาณสักปีที่แล้วนะคะ
เขาก็จะมีบางโซนที่มีปิดเอาไว้นั่นแหละ
แต่ว่า ค่าชมฟรีมีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมา ค่ะ
แล้วก็มีชาวบ้านขายของอยู่แถวนั้นเหมือนกัน อืม
ทางนายนพดลเขื่อนเพชรผู้จัดการบ้านดำเนี่ย

ยืนยันว่าไม่เคยมีการปิดพิพิธภัณฑ์แน่นอน
เพราะว่าเกรงว่าจะกระทบกับการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย
อย่างที่บอกไปบ้านดำเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับของวัด
ของขออภัยค่ะของจังหวัดนะคะเช่นเดียวกันกับวัดร่องขุ่น
ดอยตุงสามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ดอยแม่สลองนะคะ
เขาก็จะมีเป็นคู่แหละบ้านขาวบ้านดำ
ใช่แล้วก็คนก็ชื่นชมเป็นแฟนของอาจารย์ถวันดัชนีเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ท่องเที่ยวจีนเขาชอบมากนะเพราะว่าสวยทั้งลวดลายทั้งศิลปะต่างนะคะ
ถวัลย์ดัชนีก็ไปกดไลค์กันได้ ค่ะ
ก็หมายความว่าหยุดยาวนี้ก็ไปเที่ยวกันได้ไม่ได้ปิดนะคะ